เอางี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูนะ
โดยเฉพาะใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงสายตัวเลขนะคะ
ไปดูต้นก้ามปูยักษ์หรือว่าต้นจามจุรีที่นี่เนี่ยมีอายุเก่าแก่เป็นร้อยปี
แล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าเป็นต้นกล้ามปูศักดิ์สิทธิ์
ถึงขั้นกับว่าต้องไปขอเลขกันเลยค่ะ
ไปดูภาพก่อนนะคะนี่คือภาพของต้นกล้ามปูยักษ์หรือว่าต้นจามจุรีโบราณ
อายุกว่าร้อยปีนะลักษณะเนี่ยเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ประมาณหกคนโอบแบบนี้
นี่คือผู้ชายนะตัวแบบผู้ชายใหญ่เนี่ยค่ะหกคนโอบเลย
แล้วลำต้นเนี่ยมีความสูงยี่สิบเมตรนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่ริมถนนลานอเนกประสงค์ริมกว้านพะเยา
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้นะเป็นต้นไม้ที่มันศักดิ์สิทธิ์มาก
เป็นต้นไม้ที่มีเทพสิงสถิตอยู่แล้วก็มักจะโดนบันดาลพรให้กับผู้ที่มาขอโชคขอลาบ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้ไหมเคยมีคนมาขอโชคขอลาบแล้วก็ได้โชคจากต้นจามจุรีหรือว่าต้นกล้ามปูต้นนี้
นับครั้งไม่ถ้วน ดูจากพวงมาลัยดูดูไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ
งานนี้ชาวบ้านหลายๆคนที่รู้ข่าวค่ะคุณมากันเลยค่ะโดยเฉพาะคนที่มีความเชื่อ
เขาก็พากันนำเครื่องเส้นไหว้นำพวงมาลัยมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกัน

โอ้โหโทรศัพท์นี่เมมเกือบเต็มนะคะ
ถ่ายกันไปเรียบร้อยเก็บเอาไว้วิเคราะห์กันที่บ้าน
บางคนก็ส่งต่อทางไลน์ก็มีเหมือนกัน
ซึ่งก็มีบางคนเขาบอกว่าได้เลขเด็ด
จากต้นไม้โบราณต้นนี้ด้วยนะคะคุณ
แต่ว่าอยากรู้ไหมล่ะว่าเขาได้เลขอะไรมา

อยากรู้เหรอคุณชนะไม่อยากรู้อันนี้ฉันไม่บอกค่ะ
เดี๋ยวก็ตั้งใจฟังปะโถเอ๋ยเงียหูรอฟังแล้วเนี่ย
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้จักไปถามชาวบ้านกันดูว่า
เขาเห็นอะไรจากการที่ไปไหว้ต้นกล้ามปูต้นนี้กันบ้างค่ะ
โอ้โห ทำไมเห็นชัดอย่างนี้อะ
ขอขอจริงเลยนะหกสามตรงไหน
ดูตรงไหนครับผมก็พยายามเพ่งดู
ก็พยายามจะช่วยคุณผู้ชมดูอย่างเต็มความสามารถแล้ว

ชาวบ้านเขาบอกจริงนะเราไม่ได้บอกคุณผู้ชมนะ
ชาวบ้านเขาบอกมาเขาเห็นว่าเป็นเลขหกสาม
บางคนเขาบอกเห็นสามตัวบ้างสองตัวบ้าง

บางคนเขาบอกเฮ้ยมันมีสามข้างหน้าด้วย
แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องย้ำคุณผู้ชมแบบนี้เสมอว่า
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
นี่นะคะเป็นความเชื่อเราก็เลยไปถามดูว่า
หลังจากที่เขาไปไหว้แล้วเขาเห็นอะไรเขาดูยังไง
ก็นำมาฝากว่ามันมีวิธีคิดมุมมองที่แตกต่างกันยังไงบ้าง

นั่นสิ ก็ว่ากันไปแต่แหมเห็น

ใช่ไหมดิฉันต้องลองไปเองแล้วแหละแบบนี้
รู้สึกขัดใจมากเวลาเห็นอะไรที่แบบ
เราหาคำตอบไม่ได้เราต้องไปหาคำตอบด้วยตัวเอง

ที่ที่จะให้เราพิสูจน์ด้วยตัวเองก็มีเยอะมาก

คุณส่งมานี่ไม่รู้จะไปไหนก่อนดีเลย